มีคดีที่ตำรวจต้องคลี่คลายปมปริศนาแล้วครับ

เมื่อคืนที่ผ่านมาไปเจอศพโฟร์แมนคุมงานก่อสร้างจมน้ำเสียชีวิต
ในกรุงเทพนี่แหละในสภาพเท้าชี้ฟ้า
อยู่ในช่องระบายน้ำในไซส์งานก่อสร้างแถวราชบุรณะนะฮะ

เขาดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนคนงานก่อนที่จะเจอศพ

นี่นะฮะเป็นสายงานก่อสร้างโครงการทางพิเศษ

ฝั่งตรงข้ามซอยราชบุรณะสามสิบสองช่วงห้าทุ่มครึ่งฮะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตตรงนี้นะครับ

เขาคุมงานพวกประกอบโครงสร้างสะพาน ชื่อนายวัญชัยอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
ไปตกอยู่ในบ่อที่เป็นช่องระบายน้ำหน้าทางเข้าไซส์งานนะฮะ
อยู่ตรงข้างป้อมรอปภ
ตอนที่มาเจอศพตอนแรกก็เจอปลายเท้าสองข้างโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
ที่เหลือก็นอนราบจมอยู่ในน้ำนะครับ
ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ใส่รองเท้าแตะ
ตรวจสอบเบื้องต้นตามร่างกายของนายวัญชัย
ไม่พบ ร่องรอยบาดแผลลักษณะถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะฮะที่ตำรวจมาที่ที่เกิดเหตุแล้วเจอศพเนี่ย
ทางรอปภกับเพื่อนคนงานเขาช่วยกันคุมคนงาน
ที่เป็นผู้ที่ต้องสงสัยไว้ได้คนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังเมาอยู่นะพูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง
เนื้อตัวเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ชื่อนายกฤตนัยอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นคนงานที่อยู่ไซส์งานเดียวกันกับผู้ตาย
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบสวนก่อนนะฮะในฐานะผู้ต้องสงสัยนะครับ
นี่ครับกฤตนัยอายุยี่สิบสี่ปี ตัวนี่เปียกเลยนะชุ่มน้ำเลยนะฮะ

คือทางเพื่อนคนงานเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงเออะโวยวาย
แต่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องผู้ตายจะถูกทำร้ายเสียชีวิตหรือเปล่า
ไม่มีใครเห็นนะฮะ นอกจากกฤตนัยคนเดียว
ที่เขาเห็นเขาเจอกันอยู่ก่อนจะเจอศพของนายวัญชัย
แต่ว่าสภาพก็ไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายไง
แต่ที่ปากของศพมันมีเลือดออก
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงกันแน่ต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้ นี่
ติลงพื้นที่ไปแล้วไซส์งานก่อสร้างตรงนี้นะฮะที่เกิดเหตุ
เป็นจุดทางเข้าไซส์งานเลยนะฮะจุดที่นายวัญชัยจมน้ำเสียชีวิต
มันเป็นลักษณะบ่อน้ำเล็กๆนะครับ เนี่ยแบบนี้ฮะ
มีสารพระภูมิเออคนก็เลยเอ๊ะเขาจะจมน้ำเสียชีวิตได้เหรอ
นั่นน่ะสิ หรือเมาหนักมากแบบ
หมดสติแล้วก็คว่ำหน้าลงไปอย่างนี้เหรอคะ
แล้วช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาไม่ได้เนี่ย ถามว่าลึกไหมมันก็ไม่ลึกอะ

คือถ้าคนนอนลาบแล้วแบบเมาแล้วหมดสติลงไป

อ่านี่เห็นไหมนี่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ศาลพระภูมิเจ้าที่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ติได้คุยกับ ผู้ที่อยู่แถวนั้นนะครับ
เขาบอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเห็นกฤตนัยที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
กำลังล็อกตัวรอปภของไซส์งานเอาไว้
แล้วก็เห็นวันชัยที่เสียชีวิตนอนจมอยู่ในน้ำ
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะกฤตนัยจะเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
ตัวเขากับเพื่อนคนงานสามคนตอนนั้นก็เลยไปช่วยกันล็อกตัวกฤตนัยอีกรอบนึง
จนกระทั่งตำรวจมาแล้วก็คุมตัวกฤตนัยไปสอบปากคำ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจหรอกว่ากฤตนัยเนี่ย
จะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของวันชัยหรือเปล่า เห็นเขากอดลุงอยู่แล้วครับกอดล็อกลุงไว้อยู่ ลุงรปภที่มาเจอนั่นแหละลุงก็พยายามจะเอาออกเขาก็ไม่ไม่ให้ออกล็อกลุงไว้ ผมก็จับแยกกัน ประมาณสองสามคนนั่นแหละ ลุงก็คือลุงคน จับแยก สภาพของเขาเป็นยังไง เมาครับ
ขณะที่น้องสาวของผู้ตายนะครับ บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มนะฮะ
มีคนเห็นพี่ชายก็คือนายวัญชัยกับเพื่อนร่วมงานอีกสองคน
หนึ่งในนั้นก็คือผู้ต้องสงสัยนั่งกินเหล้ากันอยู่แถวไซส์งาน ค่ะ
ส่วนตัวของน้องสาวก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันเนี่ยเขาบอกเขานอนแล้วตอนนั้น
รู้อีกทีก็คือช่วงสามทุ่มนะครับ พี่ชายกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย เดินข้ามฝั่ง
จนห้าทุ่ม มีแม่ค้าในไซส์งานมาบอกเธอบอกว่า นายกฤตนัยผู้ต้องสงสัย
เนี่ยตอนนั้นเมามากเนี่ย มาขอความช่วยเหลือจากรอปภของไซต์งาน
ให้ไปช่วยเอาวันชัยเนี่ยขึ้นจากน้ำหน่อย โดยบอกว่าลุงวันชัยเนี่ย
ตกลงไปในน้ำได้ยังไงก็ไม่รู้ไอ้บ่อน้ำตรงนั้นอะ ค่ะ
ที่ติไปเอาไม้ทิ่มดูอะวัดความลึกอะ
แล้วน้องสาวก็ไปพอไปถึงก็ตอนนั้นก็คือพี่ชายก็เสียชีวิตอยู่ในบ่อน้ำแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เธอบอกเธอยังไม่รู้เลยว่าพี่ชายของเธอตกลงไปในบ่อน้ำ
ตรงหน้าไซส์งานได้ยังไงเพราะมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งก็บอกว่า
พี่ชาย ถูกนายกฤตนัย ชก จนสลบแล้วก็ ล้มคว่ำตกลงไปในน้ำ
เนื่องจากพอกินเหล้าแล้วพูดจาไม่เข้าหูกัน วันนี้ คือนายกฤตนัย
เมื่อคืนนี้เธอบอกว่าตำรวจคุมตัวไปเนี่ยสารภาพนะ สารภาพเหรอคะ?
สารภาพว่าทำร้ายพี่ชายเธอ แต่ นี่เมื่อคืนนะฮะ อ้าว
ที่ตำรวจคุมตัวไปสอบ อันนี้ข้อมูลจากน้องสาวของผู้ตายนะ นี่คือนายกฤตนัย
แต่พอมาวันนี้กฤตนัยกลับคำให้การบอกไม่ได้ก่อเหตุ
เธอก็เลยบอกเธอก็เลยไม่รู้แล้วว่าตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ตอนนี้เธออยากฟังจากเพื่อนคนงานอีกคนนึงที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
เพราะว่าเขาอยู่กันสามคน ส่วนพี่ชายของเธอกับนายกิตนัยผู้ต้องสงสัย
เธอบอกเธอไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันเธอก็เลยอยากฟังจากอีกคนนึงว่า
ตอนที่ดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ที่สงสัยก็คือโดนต่อยแล้วก็ล้มลงแล้วก็คือกดหน้าอกอะ
เพราะว่าต่อยนี่ก็คือไม่งั้นก็ผลักผลักแล้วก็ลงน้ำ
แล้วรองเท้าก็ไม่ใช่รองเท้าของคนตาย รองเท้าของเขาเอง
รองเท้าคนที่ไปเนี่ยที่ไปด้วยกัน มาสวมให้
ตอนแรกเขาให้การว่าเขารับสารภาพแล้วว่าเขาเป็นคนทำ
ทำให้ให้ให้พี่ชายพี่ตายแต่ว่าแต่ตอนนี้ เห็น ทางนี้บอกว่า
กับให้คำให้คำให้ความแล้วค่ะ
วันนี้น้องสาวของผู้ตายติดต่อรับศพของนายวัญชัยแล้วนะครับ
ก็นี่ฮะ
หลังจากได้รับศพมาจากการชนะสูตรไปแล้วนะรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดเนี่ย
ก็นำศพมาที่จุดเกิดเหตุนะครับเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ก่อนจะเอาศพกลับบ้านไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
วันนี้ก็นิมนต์พระมามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
นี่หลวงพ่อก็มาที่จุดตรงนี้นะฮะ
สารพระภูมิสารเจ้าที่อยู่ด้วยนะฮะ
คือลักษณะเหมือนกับเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็ไม่แน่ใจว่า

จากการที่มีรถเข้าออกก็เลยเป็นหลุมอยู่แล้วมันน้ำท่วมขังอยู่ตรงนี้นะฮะ

แล้วก็นำดอกไม้นำดินน้ำมันมาปั้นเป็นตัวแทนของผู้ตาย
เพื่อเรียกดวงวิญญาณกลับบ้านนี่มีรูปถ่ายมาตรงนี้นะครับ
ผลชนะสูตรเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับบอกว่านายวัญชัยเสียชีวิต
เนื่องจากขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ

ติที่ลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นาฬิกาสิบห้านาที

นี่นะฮะข้ามไปยังแคมป์คนงานที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
เขามีสองฝั่งเขากำลังสร้างสะพานอยู่

ถูกจักรยานยนต์ชนตอนวิ่ง ข้ามไป ใช่
แล้วก็เข้าไปด้านในเป็นแคมป์คนงานอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ คือสภาพตอนที่เดินออกไปก็เซเซหน่อยนะ
ใช่ค่ะโซซัสโซเซนิดนึงแต่กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปนะ
เมื่อคืนเขาดื่มเหล้ากันอยู่กับผู้ตายด้วยตอนนี้ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
นี่เกือบจะถูกจักรยานยนต์ชนนี่ตรงนี้นะ อ่า คือเซเข้าไปหาเขาน่ะ
จากนั้น ยี่สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีกฤตนัยผู้ต้องสงสัย เดินออกมาจากแคมป์ฝั่งนู้น
แต่มีคนเดินมาด้วยอีกคนนึง ค่ะ
ข้ามฝั่งมายังจุดที่เขา เดินออกไปอะ ทางฝั่งนี้ข้ามถนนมานะครับ
ก็เซเลยเซเหมือนเดิม อ่า อืม
แล้วก็ชี้ด้วยนะ ลากอีกคนนึงมาแล้วก็เอามือชี้ เห็นไหม
ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือคือผู้ตายหรือเปล่าหรือคือใคร

เนี่ยแล้วเขาดึงดึงเขาเหมือนเขาดึงไปด้วย ดึงไปดึงไป
หรือว่าจะดึงไปเพื่อจะไปดูว่านายวัญชัยเขาจมน้ำเสียชีวิต

มาตามคนหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ไม่เห็นอะไรอีกแล้ว

ขณะเดียวกันวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
กฤตนัยนะฮะซึ่งอยู่กับนายวัญชัยผู้ตายเป็นคนสุดท้ายเมื่อคืนนี้
สนราชบุรณะก็สอบปากคำเพิ่มเติมทั้งวันนะครับ
เพราะว่าส่างเมาแล้วเมื่อคืนนี้ยังเมาอยู่เลยนะ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำร้ายร่างกายนายวัญชัยจนจมน้ำตรงนั้นเสียชีวิตนะครับ

วันนี้เนี่ย นายกิตนัยนะครับ
บอกว่า เขามาเจอนายวัญชัยเนี่ยนะ ตอนนั้นก็คือนายวัญชัยเนี่ยฟุบอยู่ในบ่อน้ำแล้ว
แล้วพยายามจะไปช่วย แต่ตอนนั้นเขาไม่มีแรงจริงๆ เขาก็เมาหนักมาก
เขาก็เลยวิ่งไปตามคนอื่นให้มาช่วย ที่เห็นวิ่งไปนะคือวิ่งไปตามคนอื่นให้มาช่วยวันชัย
แต่พอมาถึงจุดที่เป็น บ่อน้ำขังตรงนั้น ลุงวัญชัยแกก็ตายแล้ว
เราได้ต่อยอะไรเขาไหม ยืนยันเนอะ ไม่ได้ทำอะไรเลย

อยู่ดีลุงจะล้มไปเอง ไม่ได้ต่อยไม่ได้ทำร้ายลุง

เหล้ากันมาเมาขนาดไหนถึงแกล้มมาขนาดนั้น
กินไปเยอะหลายขวดครับผมก็เมาเต็มที่ กินเหล้าแข็ง อืม

ชีวิตจากการ ขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำเบื้องต้นเนี่ย

จะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำร้าย

ก็เลยปล่อยตัวนายกิตนัยไปก่อนนะฮะ
ตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
ถ้าพบหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายวัญชัยจริง
ก็จะเรียกมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกครั้งครับ